เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปตรวจสอบนะครับที่สถานีรถไฟบางซื่อค่ะ
เพราะว่าไปพบศพของคุณลุงวัยหกสิบเอ็ดปี
ลักษณะนั่งเสียชีวิตนะฮะแล้วมี บาดแผลชะกันที่ศีรษะ ค่ะ
คาดว่าถูกไม้หน้าสามทุบตีจนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ
ตำรวจสนนพวงศ์เข้าตรวจสอบเหตุ
มีคนถูกทำร้ายจนเสียชีวิตในสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อกรุงเทพ
ที่เกิดเหตุตรงชาญชาลาที่สองบริเวณม้านั่งยาว
พบร่างของนายสุจินภูแด่นอายุ หกสิบเอ็ด ปี ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
สภาพศพนั่งเสียชีวิตแบบนี้
ถูกตีด้วยไม้เข้าที่ศีรษะบริเวณทัดดอกไม้ด้านขวา
แล้วก็กระโหลกด้านหลังซ้ายเป็นแผลชะกันนะครับ
ยังมีหมวกแก๊ปแล้วก็ถุงกระสอบใส่สัมภาระ
ซึ่งคาดว่าเป็นของผู้ตายวางอยู่หนึ่งใบ
ตรวจสอบพบเอกสารประจำตัว
ถุงพลาสติกใส่เงิน สองร้อยสามสิบเอ็ด บาท
เงินสัญชาติลาวแล้วก็อินโดนีเซียอย่างละใบ
ตัวรถไฟเดินทางมาจากจังหวัดนครราชศรีมา
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ตรงนั้นมีเหมือนอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุนะ
คือไม้หน้าสามยาวประมาณหนึ่งเมตรตกอยู่
คาดว่าเป็นอาวุธสังหารนะครับ
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนี่ไม้หน้าสามนี้นะฮะ
พยานคนหนึ่งบอกว่าเมื่อช่วงสามทุ่มเมื่อคืนนี้
เห็นผู้ตายเข้ามานั่งกินก๋วยจับที่ร้านแถวนี้เพียงลำพัง
ท่าทางก็ไม่ปกติฮะเหมือนลุงคนนี้เมาสุรา
จากนั้นก็ไม่นานนะครับไม่เหมือนคนเมาสุรานะคุณ
แต่ท่าทางปกตินะฮะไม่เหมือนคนเมา

จากนั้นไม่นานก็ทราบว่าเสียชีวิตที่ชาญชาลา
เมื่อมาดูก็พบว่าเป็นคุณลุงวัยหกสิบเอ็ดปีนี่แหละครับ
ทีนี้มีการสอบปากคำพนักงานรักษาความปลอดภัย
ของสถานีรถไฟบางซื่อนะครับให้ข้อมูลแบบนี้ครับ
ช่วงหัวค่ำหลังจากออกเวร
พอออกเวรปุ๊บเห็นชายอายุประมาณสักสี่สิบปี
ผมยาวเซอร์สวมเสื้อคอปกสีเทา

ตัวของเจ้าหน้าที่ก็เลยกลัวว่าจะเกิดอันตราย
มานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะว่าจะมีรถไฟเข้ามา
ก็เลยไล่ให้ไปนั่งที่ชาญชาลาที่สอง
ขณะนั้นมีชายอีกคนนั่งอยู่
ก็คาดว่าชายคนนั้นคือลุงวัยหกสิบเอ็ดปีหรือผู้ตาย

มีคนถูกทำร้ายจนเสียชีวิต

เป็นบุคคลเดียวกับที่โดนเขาไล่จากชาญชาลาที่หนึ่ง

แล้วไปก่อเหตุกับลุงสุจินนะฮะ ชายต้องสงสัยที่พี่ว่าเนี่ยลักษณะท่าทางเขาเป็นยังไงอะคะ ก็ผมยาว ผมยาว
เซอร์ใส่เสื้อคอปกสีเทา อือฮึเขานั่งอยู่ตรงไหนทำไม ถึงเราต้องไปไล่ ตอนแรกเขานั่งตรง นี้ไงครับมันล้มมันอันตรายผมก็เลยมาไล่เขาใ ห้เขามานั่ง ตรงนี้ คลิปแล้วผมไปดูคลิป ที่เขาเปิดให้ดูเขาบอกเหมือนทะเลาะกัน ครับ ผมคิดว่าน่าจะใช่เพราะผมเป็นคนไล่เขามาตั้งแต่ ก็คือริมทางเลยใช่ไหมคะอือฮึอืม อืมอืม แล้ว
ค่ำเขามานั่งตรงนี้
ทีนี้ทางตำรวจก็ต้องหา

แต่ตำรวจไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนนำไปเผยแพร่

คือตำรวจเปิดเผยแค่ว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ
พบชายแต่งกายคล้ายชุดสีเข้มดำเทาเนี่ยนะฮะ
ลักษณะเหมือนเดินตามหาคนเมื่อพบลุงสุจินผู้ตาย
เขาไปหยิบไม้นะไม้ในจุดที่ห่างออกไป
ก่อนจะเดินกลับมาแล้วเอาไม้หน้าสามนี่แหละครับ
ฟาดใส่ศีรษะของลุงสุจินจนลุงสุจินเสียชีวิตอยู่ตรงม้านั่งตรงนั้น
ที่ผู้ก่อเหตุจะเดินหลบหนีไปที่สุดปลายสถานี
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตัวอื่น
เพื่อที่ดูว่าไอ้ตัวไหนมันจะจับหน้าคนร้ายได้ชัดเจนฮะ
จะต้องติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
รวมถึงเรื่องของแรงจูงใจและสาเหตุในการใช้ไม้ไปทุบลุงสุจินจนตายด้วยนะฮะ
เขาทะเลาะอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าหรือยังไงเดี๋ยวต้องตรวจสอบนะคะ